เหนือ ใต้ ออก ตก
เจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันแล้วเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่ที่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

ตื่นตาเปิดใจแล้วออกมาค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้อยู่กับผมในรายการโอ้โหไทยแลนด์ครับ

ย
วันนี้รอนรับหน้าที่พิเศษเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาโอ้โห กับการท่องเที่ยววิถีชุมชนชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่บ้านท่ามะขามอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ

ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอสวนพึ่ง
ที่จะทำให้คุณได้เข้าใจถึงคำว่า

ที่นี่คือตลาดวิถีชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยง

เพราะเป็นอีกหนึ่งวิถีที่อันซีนมากเลยครับ

ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเตรียมไว้ก่อนนะครับ

ตอนนี้นะพระสงฆ์ที่มากับแพร่นะครับน่าจะมาประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
ตอนนี้นะครับผมพระสงฆ์นะครับ
มาถึงใกล้บริเวณตรงที่เราจะตักบาดกันแล้วนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้นี้มีคนบอกผมว่า
ผู้ชายที่ถ่อแพร่ด้านหน้านั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ
มานิ มะยัง ภันเต มะยัง ภันเต ภัตตานิ ภัตตานิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เพื่อความสุข ตลอดกาลนานเทอญ

วันนี้บรรยากาศตักบาทตอนเช้าคนเยอะมาก
ก็จะมีนะครับประชาชนต่างที่อาศัยอยู่บริเวณนี้มาร่วมทำบุญตักบาทกันในวันนี้ด้วย
ก็ถือว่าสุขใจแล้วก็เป็นประเพณีที่ดีงามมากเลยนะครับผม
ถ้าอยากรู้จักโอปล่อยให้มากขึ้น
คุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับผู้ใหญ่บ้านแล้วครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับน้องรอนครับ
ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผู้ใหญ่เนี่ย
เป็นคนถ่อแพร่ รับ ใช่
รับพระสงฆ์มามาทำบุญตักบาท
ตรงนี้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมครับ ด้วยตัวเองเลย
วัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับ ก็การถ่อแพเนี่ยเป็นอยู่กับชาวกะเหลี่ยงตลอดมาแล้วฮะ

พอดีเรามีลำน้ำมีธรรมชาติ ทีนี้เราก็เลยนำแพ มาถ่อให้พระนะครับ ครับ
คือพระเนี่ยจะบินทบาทในหมู่บ้านจนทุกบ้านแล้วเนี่ย
เราก็จะนั่งแพร่มารับบาทที่ท่าโอปล่อยเนี่ยฮะ
อิโตสาภเว ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ทุกคนต้องเห็นอย่างผมก็คือการแต่งกายครับ
ชุดกะเหลี่ยงชุดหัวหน้าเผ่า

หมวกที่มีเขาเหมือนกับมีกับมีนอฮะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าโง โง ครับ
ที่ใส่ดอกไม้ที่ใส่ดอกไม้นะฮะ
ส่วนนี้อีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาเรียกว่า
อันนี้สำคัญฮะนี่เป็นบูด
วูดฮะเป็นวูดคล้ายวูดคล้ายแต่ฮะ
และไฮไลท์ของโอปอยแห่งนี้ก็คือที่มาของเสียงนี้เลยครับ
เป่าเรียกลูกบ้านคือเรียกมารวมคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่เราทำบุญตักบาทตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าอุโบสถวัดป่าท่ามะขามนะครับผม
ประวัติความเป็นมาของวัดนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
วัดป่าธรรมขามแห่งนี้นะฮะจุดเด่นคือโบสถ์
ลายไทยดินเผาเคลือบนะฮะทั้งหลังครับผม
แล้วก็เป็นโบสถ์มหาอุดโบสถมหาอุดคือมีประตูด้านเดียวประตูหลังไม่มี
แล้วก็ข้างในเราก็จะมีพระมิ่งมงคลให้เราไปกราบไหว้กัน
นับว่าเป็นโบสถ์ที่สวยงามท่ามกลางธรรมชาติจริงเลยนะครับ
ตอนนี้ผมทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจมากเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ
และก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะไปอิ่มท้องกันด้วยจะได้ครบสูตรครับ
ไปที่ตลาดโอ๊ะป่อยกันเลย
เราจะมีตลาดชุมชนตรงนี้นะ

ที่ไม่เคยได้ทานที่ไหนมาก่อน
นี่ฮะเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวกะเหลี่ยง

ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย
ภาษากะเลี่ยงคือขน่องอุ้ยอุ้ย
สวัสดีคร บ ขน้อง อุ้ยอุ้ย แปลว่าขนมจีนอร่อยอร่อยนะครับ ได้ เลยฮะ สวัสดีครับสวัสั ดีครับสวัสดีครับผม ครับ อร่อยต้องลองชิมลองลอง ลองชิมก็อย่างที่บอกนะครับมันคือ
ขนมขนมจีนหยวกกล้วยนะครับใช่ฮะวัตถุดิบที่สำคัญนะครับก็คือ
หยวกกล้วยเลยครับ อืม เป็นไงฮะ อุ้ยฮะอุ้ยอุ้ยถูกต้องเลยฮะ อืม ของน้องอุ้ยอุ้ยครับ ร้านต่อไปเลยฮะ เป็นไฮไลท์ของตลาดโอ๊ะป่อยนี่เลยฮะข้าวแดกงา สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ผมครับ เราจะนำข้าวเหนียวเนี่ยมานึ่ง
เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็พร้อมกับใส่งา ครับ
นั่งนะครับทีนี้เราก็ใช้อันนี้ตำตำโหหนักเหมือนกันนะเนี่ย

แล้วเราก็มาย่างอีกทีหนึ่งครับ
และนี่นะครับคุณผู้ชมข้าวแดกงาอยู่ในมือผมแล้วนะครับ

ผมจะบอกว่าข้าวเหนียวมันนุ่มอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความหนึบ
แล้วก็มีความหวานของน้ำผึ้งด้วย ครับเดี๋ยวจะพาอ่าน้องรอนไปดูเมี่ยง
ถั่วดาวอินคา ปกติชอบชอบทานเมี่ยงอยู่แล้ว
ยิ่งพอนี้มารู้ว่าคือใบเนี่ยเป็นใบถั่วอินคา
เดี๋ยวต้องขอลองชิมซะหน่อย อร่อยมากครับ พอยิ่งทานกับ เครื่องเคียง เครื่อง
แล้วก็ตัวถั่วอินคานี่อร่อยมากเลยครับผมครับผม ต่อไปนะฮะ
เราจะเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งอังมีทอง อังมีทองนะฮะ
หรือว่ากินข้าวห่อ ข้าวห่อนะฮะจะเป็นรูปสามเหลี่ยม
ห่อด้วยใบตองนะฮะข้าวเหนียวเปล่าเปล่านะฮะ
เรามาต้มจะเป็นรูปแบบนี้ฮะ
แล้วมาจิ้มกับมะพร้าวเคี่ยวกับน้ำตาลนะฮะแล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วย

รสชาตินะครับจะคล้ายๆกับข้าวต้มน้ำวุ้น
เพียงแต่อันนี้เรามีดิฟให้จิ้ม นะครับอร่อยอร่อย ครับ

นับเป็นมนต์เสน่ห์แห่งเดียวในประเทศไทยที่ชวนให้ผู้มาเยือน
ได้สัมผัสกับวิถีชุมชนกะเหรี่ยง และได้พักผ่อนจิตใจกันตั้งแต่แรกเริ่มของวันเลยนะครับ
บรรยากาศแบบนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้เลยจริง
น้องรอนะฮะตรงตรงนี้บริเวณที่เรานั่งเนี่ยฮะ
เป็นจุดนั่งชมธรรมชาติเลยฮะ
คือตอนนี้ครับผมจะบอกว่านั่งอยู่นี่ก็คือไม่อยาก
ไม่อยากลุกไปไหนเลยนะอากาศดีมาก ได้ยินเสียงน้ำตก
อย่างนั้นนะครับวิวต่างดีมากเลยครับ ครับ
นับเป็นมนต์เสน่ห์แห่งเดียวในประเทศไทยที่ชวนให้ผู้มาเยือน
ได้สัมผัสกับวิถีชุมชนกะเหลี่ยงและได้พักผ่อนจิตใจกันตั้งแต่แรกเริ่มของวันเลยนะครับ
บรรยากาศแบบนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้เลยจริง
กับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอสวนพึ่งที่จะทำให้คุณได้เข้าใจถึงคำว่า
พักผ่อนอย่างแท้จริงที่นี่โอ๊ะป่อย
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เช้านะครับเราทำกิจกรรมไปมากมายเลย

แล้วก็ต่อไปที่ไหว้พระอุโบสถนะครับผมก็มาต่อกันที่ตลาดโอ๊ะป่อย

อิ่มบุญแล้วก็ชื่นใจมากที่ชุมชนนะครับผมมี
ตลาดแบบนี้ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่พาเที่ยวตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เลย

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

และผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าผมจะพาเดินทางไปที่โรงเรียนควาย
ไปสอนควายไถนากัน พักสักครู่